ดูเรื่องนี้กันต่อเรื่องเนรนแอร์คุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าวันนี้ทางเนรนแอร์ก็เอาหลักฐานไปให้ปากคำ
กรณีที่มีหญิงสาวแจ้งว่าถูกเนรนแอร์กระทำอนาจารย์
แล้วก็บอกว่าไม่กังวลใจนะคะกับคดีที่เกิดขึ้น
ขณะที่ทางฝ่ายหญิงสาวก็ยืนยันบอกว่า
ตนเองนั้นเป็นฝ่ายที่ถูกเนรนแอร์เนี่ย
ล่วงละเมิดทางเพศโดยที่ไม่ยินยอมนะคะ
ซึ่งตำรวจสนดอนเมืองยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับเนรนแอร์นะคะ
ความคืบหน้าในวันนี้ก็คือ

นำหลักฐานเข้าพบพนักงานสอบสวนสนดอนเมืองเพื่อให้ปากคำ
ผู้สื่อข่าวบอกว่าก็ถูกสอบปากคำนานกว่าสองชั่วโมง
ซึ่งยังยืนยันความสัมพันธ์กับผู้หญิงอายุ ยี่สิบหก ปี
ว่าอยู่กันแบบสามีภรรยาและส่งเสียเลี้ยงดู
ไม่ใช่การล่อลวงอย่างที่ถูกกล่าวอ้างนะคะ
เนรนแอร์บอกว่าตัวเองบริสุทธิ์ใจ
ถ้าหากฝ่ายหญิงจะแจ้งความเอาผิดตนเองก็พร้อมต่อสู้คดี

สงสัยว่าเนรนแอร์นั้นทำของใส่เนรนแอร์บอกไม่เป็นความจริง
ทุกอย่างที่เกิดมามาจากความรัก
แล้วก็ไม่เคยพูดอ้างอิงว่าทำเสน่ห์ให้ดาราหลายคน
แอบอ้างว่าพาเข้าวงการบันเทิงได้ค่ะ
ไม่มีล่อลวงไม่ได้ล่อลวง แล้วครั้งแรกมันเกิดจากอะไรอะ ที่มีเพศสัมพันธ์กัน ก็เกิดความรักอะ เกิดความยินยอมมากกว่า
ครับผมแค่นี้แหละครับนะฮะ แต่ในผู้หญิงเขาก็ปฏิเสธเขาบอกว่าล่อลวงทำเสน่ห์
ไม่มีไม่มีไม่มีถ้าทำ
เสน่ห์ไม่มีไม่มีครับมาถอนของจะมาทำเสน่ห์ได้
ไงครับ มาแก้คุณสัยครับมันคนละเรื่องครับ ไม่
ไม่ไม่ได้ทำของครับผมรักจริงครับ
นายความนายทชาเดชศรีเสนบอกว่า

จึงไม่กังวลหรือหนักใจเรื่องคดี
เพราะว่าคดีนี้สามารถไกล่เกลี่ยกันได้นะคะ

ตอนบ่ายเนี่ยนางสาวนาเดียผู้เสียหายนะคะผู้สื่อข่าวก็จับสังเกตว่า
สีหน้าค่อนข้างกังวลตอนที่เดินทางมาที่สอนอดอนเมือง
แต่เธอยังยืนยันคำเดิมนะคะว่าเป็นฝ่ายถูกล่วงละเมิดทางเพศ
โดยไม่ยินยอมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย

ครั้งแรกเจอที่สำนักก็ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ซึ่งขัดกันกับช่วงแรกที่เธอบอกว่ามีเพศสัมพันธ์กันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ส่วนความสัมพันธ์เธอยืนยันว่าเป็นแค่ลูกศิษย์กับอาจารย์เท่านั้น

แต่ยอมรับว่าเนรนแอร์ส่งเสียเลี้ยงดูจริง
แต่ไม่ใช่เงินจำนวนมากถึงหลักแสน
ซึ่งจุดแตกหักที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ทั้งที่เวลาผ่านมานานแล้ว
เพราะว่าเนรนแอร์รับปากกับเธอ
เธอบอกอย่างนี้นะคะบอกว่าเนรนแอร์รับปากจะทำของใส่ข้างบ้าน
ที่ชอบพูดโอ้อวดแต่สุดท้ายเนรนแอร์ไม่ได้ทำอย่างที่พูด
เรื่องนี้ถึงแม้ว่าทางเนรนแอร์บอกว่ายินดีไกล่เกลี่ย
แต่เธอบอกว่าส่วนตัวแล้วไม่สามารถตอบได้ต้องขอปรึกษาตำรวจก่อนค่ะ
ลูกศิษย์หนูยืนยันสถานะคำเดิมนะคะที่ผ่านมาค่ะค่ะแล้วก็มาบาดหมางกันช่วงหลังนะคะหนูแค่อยากให้ทำเรื่องที่หนูขอไว้นะคะทำเพื่อเอ่อทำคุณไสยใส่ข้างบ้านที่พูดโอ้อวดไว้ว่าทำได้นะคะอยากให้ทำให้ให้ทำให้ได้ค่ะทำให้เห็นผลให้หนูเห็นผลเท่านั้นที่หนูจะขอเขาค่ะ แล้วบาดหมาแล้วพอ งมาอย่างนี้เขาจะบอกว่าทำให้ทำให้ได้ทำให้ได้
เป็นเดือนเดือนแล้วผัดเป็นเดือนเดือนหนูขอแค่เขาแค่ทำให้ได้อย่างที่พูดค่ะ
เขาทำให้หนูไม่ทำให้หนูเห็นไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูเลยต้องพูดเรื่องนี้ออกมานะคะให้คนอื่นได้รับรู้ด้วยนะคะ